ข่าวพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายนะจะคล้ายกัน
แต่ว่าประเด็นที่ดราม่าแล้วก็คนวิจารณ์กัน
มีผู้หญิงวัยกลางคนคาดว่าเป็นคุณแม่ของวัยรุ่นที่ถูกทำร้าย

แต่คุณแม่เนี่ยถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บไปด้วย

กำลังรุมทำร้ายคู่อริ

แต่จากเหตุการณ์นี้

โปรดติดตามต่อไป
ที่คู่กรณี

ตีคู่กรณีนั่นแหละ จริง

ของคู่กรณีนั่นแหละ เนี่ยค่ะก็เลยเห็น ครับ

ก่อนชนวนเหตุก็คือก่อนหน้านี้มี

วอนสังคมว่าคลิปที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของ
เหตุการณ์เป็นเพียงปลายทางของเหตุการณ์ ซึ่งต้นเรื่อง ถ้าอีกฝ่ายนึงไม่มาหาเรื่องก่อนไม่มาทำ
ร้ายแฟนเขาก่อนเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ตอนแรกผมขี่รถมา
จอดไฟแดงครับ แล้วก็ขี่ตรงไปแล้วก็มาเจอเขาอยู่อีกเลนหนึ่ง แล้วก็มองหน้ากันก็กวักมือเรียกกันนะครับ เขาคน เขากวัก
หน้าให้ผมครับแล้วผมก็ย้อนรถแล้วเขาก็ขี่ออกเลนขวามาคือเลนนอกถนนมันมีสองเลน
ผมขี่เลนในมาแล้วผมก็ออกไปหาเขา แล้วก็ไปทะเลาะกันตรงนั้นนะพี่ ตอนแรกเขาเขาก็ผมก็ชกต่อยกัน แล้วทีนี้ผม
ก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีคลิปเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็
คนแก่อะแม่เขาอะก็ลุมแฟนผม อ่าแล้วตอนนั้นแฟนเรายืนอยู่คนเดียวเลย ใช่แฟนผมยืนอยู่ที่รถแต่ผมเหนื่อยผมเลยเดินเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งคือผมต่อยกับเขาอะตัวเขาใหญ่อะผมต่อยกับเขาอะ แต่ตอนนั้นยังไม่มีคลิป ใช่เขาเดินไปหาแฟนผมเขาก็ผลักผลักแฟนผม ผมก็เดินกลับไป อ๋อ แต่เขาจะพุ่งเข้าไปหาแฟน อืม
อันนี้คือทางฝั่งที่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าใจเขาผิดนะ ค่ะ
คลิปมันไม่ใช่ตั้งแต่เกิดเหตุตอนแรกเขานี่แหละเป็นฝ่ายที่ต้องป้องกันตัว
ลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับท่านผู้ชมครับฝั่งของชายเสื้อดำกับผู้หญิงที่เป็นแม่
ที่ถูกรุมทำร้ายในคลิปนะครับ เราก็ตามจนเจอนะฮะนี่ฮะ
เขาคือนายทัศพลโนรีอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับส่วนแม่ชื่อว่านางชมัยพรโนรีอายุยี่สิบห้า อ่า ห้าสิบห้าปีนะครับ
ทั้งคู่ก็บาดเจ็บตามลำตัวหลายแห่งเนี่ยครับทั้งลูกกับแม่นะ
นายทัศพลมีแผลที่ใบหูข้างซ้ายต้องเย็บสี่เข็มตาข้างซ้ายปูดบวมปิดจนไม่เห็นตาดำเลย
นางชมัยพรบอกว่าตอนแรกเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดติดไฟแดง เห็นว่ารอนาน จึงเลี้ยวซ้ายจะไปเข้าอีกซอยนึง
สักพักมีคู่กรณีมาจอดข้างแล้วบอกว่ามองหน้าทำไมมองกวนจัง
นางชมัยพรก็เลยบอกไปว่าอ้าวทำไมล่ะคนเรามองหน้าไม่ได้หรือยังไงถ้ามองไม่ได้รถก็ชนกันสิประมาณอย่างนี้
คู่กรณีก็เลยบอกว่างั้นจอดรถเลยนี่ฮะระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงอยู่ด้วยนะครับ
คู่กรณีก็เลยวิ่งลงมาแล้วก็ต่อยไปที่ลูกชายของเธอก่อนลูกชายก็ลงไปต่อยกับคู่กรณี
ตัวเธอก็เลยเอาถังกะลอนน้ำมันที่ซื้อเตรียมไว้ จะเอาไปตัดต้นไม้ฟาดใส่เพื่อป้องกันตัว เพื่อไม่ให้ลูกโดนทำร้าย
พอคู่กรณีสู้ไม่ได้ก็วิ่งไปอีกฝั่งนึงแล้วโทรเรียกเพื่อนมาลูกชายก็ ระหว่างนั้นเดินไปหาแฟนของคู่กรณี
แล้วก็ผลักแฟนคู่กรณีเพราะเห็นว่าแม่ถูกทำร้ายก็เป็นจังหวะเดียวกับเพื่อนของคู่กรณีอีกสองคน มาถึงพอดี
แล้วก็มารุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยแล้วก็ใช้ท่อนอลูมิเนียมตีใส่จนมีแผลที่ใบหน้าแล้วลูกชายก็บาดเจ็บ
คือนางชมัยพรเนี่ยเขาบอกว่าเขายอมรับว่าการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเธอกับลูกชายนะ ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับฝั่งคู่กรณีมาก่อน
ตามที่ฝั่งคู่กรณีกล่าวอ้างแต่คนที่เคยทะเลาะกับกลุ่มคู่กรณีเนี่ยเป็นญาติของเธอ
อาจทำให้คู่กรณีเหมารวมแล้วคิดว่านายทัศพลลูกชาย เคยมีส่วนในการก่อเหตุที่วิวาทกันครั้งก่อนๆมาด้วย
เริ่มต้นแต่เราไม่รู้ว่าเขามาทางไหน และเขาก็ด่าลูกชายว่าไอ้มึงมองกูทำไม มึงมองหาเรื่องกู มึงมองกวนตีนกูเนี่ยบอกอ้าวมันยังไงกันเนี่ย มันคนเรามองกันไม่ได้

อ๋อลูกชายอะผลัก ผลักไม่ได้มีตบไป

มียกูมันวิ่งมาถีบเราเนี่ยไอ้ลูกชายเห็นว่าไอ้

แบบเหมือนป้องกันตัวเองเราแค่สองคนแค่นั้นน่ะ
คือทางฝั่งของแม่ลูกคู่นี้เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่วงกลางดึกจะมีจักรยานยนต์ขี่วนไปวนมาแถวบ้านนะ
แล้วก็บางครั้งก็ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าใช่กลุ่มที่มีเรื่องมีราวกันหรือเปล่า
แต่ว่าทางครอบครัวตอนนี้ก็หวาดกลัวมากกลัวความไม่ปลอดภัยและยืนยันว่าจะเอาเรื่องคู่กรณีให้ถึงที่สุด
เรื่องของการดำเนินคดีทางกฎหมายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชัยนาทก็เรียกทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำ
ก็จะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะผลสรุปเนี่ยตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเคยมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันมาก่อนหลายครั้งนะคะ ครั้งนี้ที่มีคลิปแล้วก็เผยแพร่ไปในโลกโซเชียลเป็นการชุมนุมทะเลาะวิวาท
ก็เลยเรียกทั้งสองฝ่ายเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยกันสุดท้ายตกลงค่าเสียหายกันได้แล้วค่ะ
ก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานตำรวจบอกว่าก็ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายเดินทางกลับ
ไม่ได้มีการดำเนินคดี ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขาตกลงกันได้
มองหน้ากัน ทำไมอะมองหน้าคุณอย่ามองดิฉันสิ
มองกันไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ เออ โอ้ โห ผมก็ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์ไปเลย เดี๋ยวเขาจะทักแชทมา เดี๋ยวจะ ส่งแชทมา